อื้อหืออู้หูอาหาโควิดจ้าโควิดจ้าหนุ่มอ้ำอธิชา
นจะคือบ้านเขาก็ทำมาแล้ว
ก็คือหลังคาบ้านจ้านี่

ถ้าเป็นแบบนั้นอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาอัปเดต

เป็นมัดมัดอุ๊ยน่าสกัดแขนเล่นเบา
หน้ากระซิบเบียดกายกระแสะแล้ววางมือแมะไว้บนหัวเข่า
อยากกระซิบเบาว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย
อือหือหล่อจังอาฮาหล่อจริง อือหือหล่อจัง
อู้หูหล่อจริง